จากกราฟที่คุณผู้ชมเห็นว่ายังคงมีการแข่งขันกันอยู่
ยังไม่มีใครใช้สิทธิ์เวเวอร์ใช้ไปแค่สองรอบเท่านั้น
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องจับตามองในวันนี้
ส่งท้ายปีครับวันนี้จะมีการประกาศผลการประชุมในช่วงบ่าย
ต่อเนื่องไปถึงปลายปีหน้าหรือว่าปี สองพันห้า
เพื่อเป็นการประคับประคองเศรษฐกิจไทยให้สามารถเติบโตได้
มากกว่าร้อยละสามในปีหน้าครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคที่เริ่มฟื้นตัวขึ้น
เพราะคลายความกังวลจากก่อนหน้านี้ที่คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะชะลอตัวลง
หลังรัฐบาลเร่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
และเดินหน้าโครงการลงทุนขนาดใหญ่อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ทำให้ภาคเอกชนมีความเชื่อมั่น
ขณะที่แรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อยังคงลดลง
กระทรวงพาณิชย์คาดการณ์ว่าทั้งปีเงินเฟ้อจะติดลบร้อยละห้า
จากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ร่วงลงแรง
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันประมาณร้อยละสี่สิบ
ประกอบกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่ยังมีความเสี่ยงสูง
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกของไทย
ส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นครั้งแรกในกลางสัปดาห์นี้
ซึ่งจะส่งผลให้เกิดเงินทุนเคลื่อนย้ายมากขึ้น
ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่จะส่งผลต่อการพิจารณาอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกรณง.

ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมร้อยละ
เพื่อประคับประคองเศรษฐกิจไทยในปีนี้

และปีหน้าขยายตัวได้มากกว่าร้อยละสาม
คิดว่าตลาดก็รับรู้เรื่องการคงดอกเบี้ย
นะครับดอกเบี้ยไทยก็อยู่ในระดับที่ต่ำพอสมควรนะครับ

เศรษฐกิจไทยก็ฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป

ก็เพื่อการประคับประคองเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้ แต่ความหวังที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในปีหน้า
งทุนภาครัฐ ซึ่งจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคเอกชนลงทุนตาม จึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คาดว่ากนง.จะผ่อนคลายอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อกระตุ้นการลงทุน และช่วยประคับประคองเศรษฐกิจไทยให้มีเสถียรภาพมากขึ้น

เรามองปีหน้าเป็นปีแห่งการลงทุน
เรามองว่าดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทยเอง
อาจจะคงไว้ตลอดทั้งปีนะครับจนถึงปลายปีหน้าครับ

คาดการณ์ว่ากรณงจะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิม
และยังไม่พิจารณาปรับขึ้นในปีหน้า

และรักษาการเติบโตของเศรษฐกิจไทย

ข่าวเทราะทีวีรายงาน